คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพเพ็ญในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
ได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนึงถูกฆ่าตายอยู่ที่บ้านตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะ
คนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนน้องชายแท้ของผู้ตายนี่แหละ
เขาก็ยอมรับสารภาพว่าเขาก่อเหตุฆ่าพี่จริงจริงสาเหตุก็คือเวลาพี่เมาทีไรเนี่ย
ชอบดุด่าเขาคืนที่ก่อเหตุก็เหมือนเดิมพี่ชายเมาแล้วไปด่าเขาว่าเป็นลูกทรพี
ด่าทีไรใช้คำนี้ตลอดลูกทรพีลูกทรพีแล้วเขาบอกเขาเก็บกฎมาหลายรอบแล้ว
เมื่อคืนนี้ทนไม่ไหวก็เลยโอ้โหก่อเหตุแบบเอาขวดเหล้า เอาขวดเบียร์
ตีหัวพี่แบบเจ็ดขวดอะค่ะ แล้วก็เอาไม้หน้าสามตีหัวซ้ำไปอีก
จนแบบเสียชีวิตคาที่อะค่ะนี่เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่เก้า
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีผู้เสียชีวิตชื่อว่านายหนูกัน
อายุสี่สิบห้าปีเสียชีวิตอยู่ที่หลังบ้านข้างห้องน้ำแบบนี้ค่ะ
สภาพศพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่หัวแผลโอ้โหเต็มเลยนะคะ
ถูกของแข็งทุบจนกระโหลกแตกมันสมองไหลออกมานองพื้นนะคะ
ข้างศพมีเศษขวดเหล้า ขวดเบียร์แตกกระจัดกระจายเต็มเลย
ไม้หน้าสามเปื้อนเลือดก็ตกอยู่ตรงนั้นนี่ค่ะนี่คือหลักฐานสำคัญ
คนก่อเหตุคือน้องชายของผู้ตายอายุสามสิบห้าปีค่ะหลังก่อเหตุก็ ปั่นจักรยาน
มอบตัวกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บุญตอมทองเพลอายุห้าสิบปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านยามกาน้อย ตัวคนก่อเหตุเขารับสารภาพนะคะ
บอกว่าฆ่าพี่ชายแท้ของตัวเองจริงเอาขวดเหล้า ขวดเบียร์
ตีหัวไปเจ็ดขวดยังไม่พอไปหยิบไม้หน้าสาม
ไปทุบหัวซ้ำแบบไม่ยั้งจนพี่ชายเสียชีวิตคาที่
สาเหตุก็คือพี่ชายเมาแล้วด่าเขาตลอด
ใช้คำว่าลูกทรพีตลอด หาเรื่องชกต่อยตลอด
แล้วเขาก็แพ้ค่ะบางทีเขาถูกตีจนสลบ
ก็เลยสะสมความแค้นเอาไว้ตัวน้องชายเขาอ้างแบบนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุพี่ชายกับน้องชายก็ไปเที่ยวงานบุญประจำปีของหมู่บ้าน
พี่ชายกลับมาก่อนนั่งอยู่หลังบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุจุดที่พบศพอะค่ะ
พอน้องชายกลับมาถึงเหมือนเดิมพี่ชายเมาตะโกนด่า
พี่ชายตะโกนว่ามึงมาแล้วเหรอไอ้ลูกทรพีเดี๋ยววันนี้จัดให้หนัก
พูดแบบหยาบหยาบใส่กันเลยแล้วปลาขวดเหล้าไปโดนหัวน้องชาย
น้องชายเขาอ้างแบบนี้นะคะเป็นคำให้การของน้องชาย
น้องชายเขาบอกว่าเขาโดนก่อนโดนด่าก่อนโดนขวดเหล้าปลาหัวก่อน
ก็เลยโมโหกระโดดถีบพี่ชายไปสองครั้ง
พี่ชายเมาหนักก็เลยเสียหลักล้มลงน้องชายก็เลยจับเหวี่ยงใส่กำแพงห้องน้ำ
สลบไปเลยน้องชายหยิบขวดไปทุบหัวพี่อีกเจ็ดขวด
หยิบไม้หน้าสามไปกระหน่ำตีหัวพี่อีกหลายครั้งจนพี่เสียชีวิตไปตรงนั้นเลยค่ะ
แล้วก็ไปมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้าน น้องบอกว่า เสียใจเล็กน้อย
ครับ เล็กน้อยนะเสียใจเล็กน้อยครับ
ในสิ่งที่ทำกับพี่ชาย แต่รู้สึกโล่งใจมากกว่า
ที่ได้ชำระแค้นที่สะสมมานานพูดแบบนี้เลยอะค่ะ ترى.
วิวาทหองแหงกันอยู่ตลอดครับ เพราะว่ายามเมา อ้ายก็มาหาน้อง
ก็ตีกันครับ ก็ที่เกิดเรื่องมาจากแต่พุ่นล่ะครับ
แต่ปีห้าห้าที่ว่าฆ่าแม่พุ่นครับ ที่เขาลงเพิ่งผาบ้านนะ
ครับฟังเพิ่งประวัตินะครับอ้ายกติว่าให้น้องเป็นลูกทรพี
หยังแล้ว ครับก็เลย ผิดใจกันมาแต่พุ่นครับ แต่ก็มา

ก็เลยคิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าจะมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตไหม
แต่สุดท้ายคนที่เสียชีวิตคือพี่ชายของเขาเอง ครับ ผมก็เสียใจแล้วครับ เสียความรู้สึกว่าขาอ้ายได้ยังไงนะผมก็เสียใจครับ
เพราะมันเฮ็ดแม่เฮ็ดอ้ายได้จั่งใดตอนนั้น ผมก็ที่ตนแม่พู้นแหล้ว ผมบ่นึกว่าฝันมันจะฆ่าแม่ได้นะแล้วก็ครับ
แค้นตัวนี้แหละครับตัวผ้าผ้าห่มเราครับเสื้อผ้าแล้วมาเผานี่แหละ ครับเนี่ยเผาอยู่
วันนี้พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ได้นำกำลังตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แล้วโอ้โหญาติพี่น้อง

มุงดูกันเยอะเลย
คือหวิดอะหวิดโดนรุมประชาธรรมอะนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปดูแลเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ผู้ต้องหามีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิตเวช
เมื่อประมาณแปดปีก่อนค่ะตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
แต่สาเหตุที่มีอาการป่วยทางจิตเวท
ก็เพราะว่าติดยาบ้าอย่างหนัก

จนโอ้โหจิตหลอนประสาทหลอนไปหมด
คือเหมือนกับภาวะกลัวคนทำร้ายอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ปมสังหารพี่ชายที่โหดเยี่ยมเนี่ยนะคะ
เขาก็อ้างว่าเป็นความแค้นสะสม
เขาแบบโอ้โหบอกว่าสะสมตั้งแต่เดือนเมษายน
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจำได้ขนาดนั้น
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาอ้างว่า
เขาถูกพี่ชายไล่ออกจากบ้าน
ถูกพี่ชายทำร้ายร่างกาย
หาทางออกด้วยการกินเหล้าเสพยา
มันใช่ไหมเนี่ย อ้างแบบนี้
แล้วก็พอไปกินเหล้าเสพยาเนี่ย
กลับมาจุดไฟเผาบ้าน

แล้วคุณผู้ชมคะแม่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตค่ะ

ที่เอาไฟไปจุดเผาบ้านเนี่ยนะ

ตั้งใจจะเผาบ้านฆ่าพี่นะ

ฝังใจมาตลอดคิดอยู่ตลอดว่า
ถ้าสบโอกาสเมื่อไหร่มีโอกาสเมื่อไหร่

คิดแบบนี้อะ เออ แม่ต้องมารับเคราะห์

แล้วยังไม่จบยังฝังใจแล้วก็มาก่อเหตุฆ่าพี่จริง
ก็เลยถูกเขาเรียกว่าลูกทรพีไง
พอถูกเรียกก็เลยแค้นเขาอีก
คราวนี้ก็เลยฆ่าเขาตายอีกใช่ไหมฮะ
ซึ่งความจริงแล้วการที่เขาดุด่าต่อว่าเนี่ย
มันก็มาจากพฤติกรรมของตัวเองนั่นแหละ

พยายามบ่นพยายามเตือนยังไม่ได้ดีขึ้นเลย
สุดท้ายแล้วก็ต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้นะครับ